มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คนร้ายบุกยิงผู้ป่วยโควิด สิบ

ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีจังหวัดปทุมธานี
โดยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนร้ายถือปืนเข้ามาก่อเหตุอย่างอุกอาจ
ส่วนที่หน้าห้องน้ำพบนายสุขสันต์ สาวพันธ์หรือลุงวินอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการรักษาอาการ
จากการสืบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้นายกวินบุกเข้าไปก่อเหตุยิง
นายรัฐวิทย์สันติคุบตพงศ์อายุสามสิบสองปี
พนักงานร้านสะดวกซื้อปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า เสียชีวิต
หลังจากเดินทางไปซื้อเบียร์สามขวด
แต่ทำตกแตกจึงเป็นชนวนเหตุให้ทะเลาะกับผู้เสียชีวิต
จากนั้นชุดสืบสวนไล่กล้องวงจรปิดและเส้นทางหลบหนีพบว่า
นายกวินก่อเหตุต่อเนื่องหลายจุด
โดยจุดแรกเป็นร้านสะดวกซื้อซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
จุดที่สองยิงผู้ป่วยโควิดที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานี

และไปข่มขู่พนักงานปั๊มน้ำมันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และแวะซื้อเบียร์และบุหรี่ระหว่างทาง
ก่อนหลบหนีไปอยู่ที่บ้านญาติในจังหวัดระนอง
แต่สุดท้ายถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
เจ้าหน้าที่คุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาสอบปากคำ
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายกวินอ้างว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช

เนื่องจากเคยถูกคนเสพยาทำร้ายร่างกาย
จึงมีความโกรธแค้นและรู้สึกจำฝังใจ
โดยเข้าใจผิดนึกว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
เป็นสถานที่รักษาผู้ติดยาเสพติด
จึงบุกไปก่อเหตุเพราะเห็นภาพหลอน

เขาเป็น คนติดยาครับ
ผมก็เลยจะคิดว่าเขาอยู่ที่นี่ครับ

หลังลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
พ่อแม่ของนายกวินเดินทางไปร่วมงานศพ

และร่ำให้ขอเข้ามาแทนลูกชาย

ผู้ป่วยโควิดที่ถูกยิงเสียชีวิต
ต้องนำศพไปชาปนกิจศพทันที
ภรรยาของลุงวินยอมรับว่ายังโกรธแค้น

ถูกลงโทษขั้นสูงสุดด้วยการประหารชีวิต
คนร้ายจะไม่ได้แบบว่าอยากให้ประหารอะคืออยากให้ตายตามเขาไปอะเพราะว่าอะไรอะ คนไข้อยู่ในชุดคนไข้ใช่ไหมคะในโรงพยาบาลในจุดนั้นน่ะคนไข้อะคุณยิงเขาไปได้ยังไงอะ คดีนี้ศาลพิพากษาจำคุกนายกวินตลอดชีวิต

ลดโทษเหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปี เจ็ด เดือน
และชดใช้เงินให้กับญาติผู้เสียชีวิตหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท

เป็นผู้ป่วยจิตเวทนั้นฟังไม่ขึ้น
ส่วนคดีที่ก่อเหตุยิงโรงพยาบาลสนาม